เรื่องนี้เกิดขึ้นกลางร้านอาหาร
แถวแถวร่มกล้าวคุณผู้ชม
มีการมาบุกอุ้มกันถึงกลางร้านอาหารเลยนะ
ไอ้ข้างหลังนี้ใช่ไหม แก๊งธมินเนี่ยนะ ใช่

ตำรวจขอตรวจสิผู้ชายที่โดนอุ้มตะโกนมาเลยช่วยด้วยช่วยด้วย
งานนี้ตำรวจเลยค้นรถคันนี้เจออะไรเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู
แต่ภาพที่จะเปิดให้ดูต่อไปนี้จังหวะโดนอุ้มในร้านค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
คนเหรอลูกศรแดงที่มาก่อเหตุ
ลูกศรเหลืองคือผู้ชายที่โดนอุ้มนี่ค่ะจังหวะที่มา

คือเวลาที่เกิดเหตุตอนนี้เนี่ยมันจะห้าทุ่มแล้วมั้งคะจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
แล้วมาก่อเหตุตรงร้านอาหารแถวร่มกล้า

ครับล้อมแล้วนะแล้วอุ้มตัวผู้ชายคนนี้
ไปขึ้นรถที่จอดอยู่หน้าร้านค่ะ
โอ้ยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สิบเก้าเนี่ยนะคะ
คนที่โดนอุ้มเนี่ยชื่อว่านายยุ้ยหรือว่านายอุเทนยัง

นี่นี่เห็นรถผู้ก่อเหตุคันแดงคันนั้นไหมคะ
คันแดงนั้นน่ะขับตามหลังไป
แต่ไอ้คันที่ขับไปก่อนหน้าน่ะคือรถเก๋งขาว
อุ้มนายยุ้ยขึ้นรถเก๋งขาว
แล้วก็มีรถแดงประกบตามหลัง
ปรากฏว่าสองคันนี้ขับขับไปเรื่อย

ขับไปปั๊บไปเจอด่านตำรวจตรวจแอลกอฮอล์

เจอตรงนี้เลยนี่จุดตรวจวัดแอลกอฮอล
อยู่ตรงหน้าศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าสายสีชมพู

จังหวะนั้นนั่นแหละตำรวจก็ขอตรวจ
เสียงช่วยด้วยเนี่ยที่ออกมาจากปากของพี่อุเทน

จับกลุ่มผู้ต้องหาเมื่อกี้ลูกศรสีแดงที่ชี้จับได้ทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชม

คุณผู้ชมคิดดูเจอปืนหกกระบอก

แล้วเจอกระสุนปืนหกสิบเอ็ดนัด

โอ้โห ออโตเมติกสี่กระ

ทีนี้ก็เลยต้องคุมตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคน
ไปสอบที่สนมินบุรีห้าคนนี้มีใครบ้าง

นายมนตรีคลังสมบัตินายวิศนุมหาคีตะ
นายเอกพงศ์ทองคำและนายอาทิตย์มหาคีตะนะคะ

ก็ไปตรวจสอบรถทั้งสองคันเลยสีแดงกับสีขาว

เจอเสื้อแจ็คเก็ตของพักการเมือง

แล้วเจอบัตรเจ้าหน้าที่พักการเมือง
เจอเสื้อช็อปอาชีวะอยู่ด้วย
ทะเบียนรถทั้งสองคันที่เอามาตั้งอยู่ตรงหน้ากระจกเนี่ย
อันนี้เสื้อเสื้อช็อปที่ว่านี่นะคะ
ทะเบียนรถทั้งสองคันเนี่ยเป็นทะเบียนปลอม ครับ
ทีนี้ผู้เสียหายที่โดนอุ้มเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเคยเป็นหนึ่งในสี่ผู้ต้องหา
คดีอุ้มพ่อแม่ลูกตอนนั้นไปโรงเรียน
ที่จังหวัดเลยตอนปีหกหนึ่งอะค่ะ
ส่วนนายนุกูลนายอุเทนผู้ต้องหาเนี่ย
เขาเคยเคยเดินตามนักการเมืองมาก่อน

ทีนี้ตำรวจก็ต้องนำตัวนายอุเทนเนี่ย
มาสอบปากคำที่สนมีนบุรีนะ
แล้วก็นายอุเทนบอกแบบนี้
เขาบอกว่าเขารู้จัก กับ นายนุ กูล พี่จะ จับให้ หน่อยค่ะ
มาสิบกว่าปีแล้วนะนุกูลคนที่มาอุ้มเนี่ย
แต่ว่าคืนที่เกิดเหตุไปนั่งกินข้าวที่ร้าน

แต่ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางมาก่อน

ก็เลยทะเลาะกันแต่ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางมาก่อนเลยนะ

ก็นั่นน่ะสิ แล้ว จะไปฆ่าด้วย

นายอุเทนบอกว่าตอนที่โดนจับตัวขึ้นรถได้ยินเสียง
หนึ่งในห้าคนนี่แหละบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาผมไปฆ่า
แล้วประเด็นที่บอกว่าเรื่องตอนปีหกหนึ่งล่ะ
ที่เคยเป็นข่าวล่ะว่าไปอุ้มพ่อแม่ของหนึ่งในผู้ต้องหา

ลองฟังลองฟังนายอุเทนคนที่โดนอุ้มค่ะ

แล้วเขามีบอกจะฆ่าจะอะไรไหม มีครับ เขาบอกไหมจะอุ้ม

นาทีที่พี่ตัดสินใจร้องขอความช่วยเหลือกับตำรวจค่ะ

ก็โอ้โหกระทืบผม

เอาปืนเคาะปงเคาะปากเขามาตลอด

อยู่ในรถคือโดนเอาปืนเคาะปากมาตลอดอย่างนี้เหรอคะ
ผู้ต้องหาทั้งห้าคนก็โดนแจ้งข้อหานะ

ส่วนตัวนายอนุกูลที่โดนอุ้มเนี่ย
ก็โดน โดนเรื่องของอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ในไม่ใช่ที่โดนอุ้มนะคะนายอนุเท
นายอนุกูลโดนแจ้งข้อหาเพิ่มเติม

หลังจากที่ยื่นฝากขังผู้ต้องหาทั้งห้าราย
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวค่ะ
อุเทนคือฝั่งผู้เสียหายที่ถูกอุ้มนะ

ครับเดี๋ยวต้องไปสืบสาวราวเรื่องนะว่า

เพราะนี่น่าจะทำตามคำสั่งนายแหละ
มันจะเกี่ยวกับปมปีหกหนึ่งหรืออะไรยังไงไหม
เจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะคะ